คุณผู้ชมคะไปดูกันเรื่องของ เขาเรียกอะไรแหละเป็นกีฬาหรือเปล่า
อันนี้ก็เป็นการตั้งคำถามนะคะเรื่องของการชนไก่
ซึ่งบางคนมองว่าการชนไก่เป็นการทรมานสัตว์
บางคนก็มองว่าเป็นกีฬาพื้นบ้านที่มีมานานนมแล้ว ใช่ค่ะ
สำหรับคนรักไก่ก็จะมองอีกแบบนึงคนที่เขามองว่าเป็นกีฬาพื้นบ้านเนี่ย
เขาบอกว่าก็ไม่ต่างจากการชกมวยหรอกสำหรับการชนไก่นี่แหละ ค่ะ
และที่สำคัญก็เป็นการพัฒนาสายพันธุ์ไก่ด้วย ทีนี้เมื่อวานจะพาคุณผู้ชมไปดู
แมตช์หยุดโลกกันนะคะสำหรับไก่ชนที่เขาแข่งกันเนี่ยนะคะ
เงินเดิมพันเนี่ยสูงมาก แปดจุดแปด ล้านบาท โอ้โห
สูงเป็นประวัติการเลยนะ คะสำหรับการชนไก่แมตช์นี้นะคะ ค่ะ

อย่างที่บอกไปเป็นแมชหยุดโลกนะคะ
เสียงเชียร์สนั่นหวั่นไหวไปหมดสนามแทบแตกเลยนะคะ
นี่เป็นการชนไก่ระหว่างไก่ชนค่ะชื่อว่าเทพอ่า
พิชัยยุทธตัวสีดำ สีดำๆเนี่ยนะคะของนาย ยุทธอยู่ที่สุราษฎร์ธานี
กับไก่ชนชื่อว่ามีทรัพย์มีทรัพย์ในตัวสีขาว สีขาวในของในบิวนะคะ
อยู่ที่นครศรีธรรมราชเขามีการวางเดิมพันกันค่ะ
ข้างละ สี่จุดสี่ ล้านบาท สี่ล้านสี่แสนบาท
ผู้ชนะจะคว้ารางวัลเดิมพันเนี่ย แปดจุดแปด ล้านบาทไปครอง
การแข่งไก่ชนเนี่ยเขาจัดขึ้นที่สนามกีฬาชนไก่ทุ่งสงนครศรีธรรมราชนะคะ
เรียกว่าไก่มีทรัพย์สีขาวเนี่ยเขาเป็นเจ้าถิ่นนะ
ส่วนไก่สีดำเป็นผู้มาเยือนค่ะเซียนไก่แล้วก็คนรักกีฬาไก่ชนจากหลายจังหวัดภาคใต้เขาก็มาชมกันเต็มสนามสิ
ยงเชียร์เนี่ยดังสนั่นหวั่นไหวตั้งแต่เริ่มเลยทีเดียวค่ะ เริ่มต้นเนี่ยไก่ทั้งสองฝ่ายก็เข้ามาจิกเข้ามาตีห้ำหั่นกัน ดุเดือดเลยค่ะนะอย่างที่บางคนเขาบอกเนี่ยเหมือนการชกมวยนั่นแหละเนี่ยนะคะ
แต่ว่าคู่นี้ใช้เวลาไปเพียงแค่นาทีเศษเท่านั้นค่ะ ถ้าเป็นมวยก็เรียกว่าน็อกเอาท์แหละ
เพราะว่าไก่เทพพิชัยยุทธ์ตัวสีดำเนี่ยเป็นฝ่ายชนะนะคะ
ไปตีคว่ำไก่มีทรัพย์ตัวสีขาวลงไปนอนแน่นิ่งค่ะคว้าเดิมพันไป แปดจุดแปด ล้านบาท
ท่ามกลางเสียงเนี่ยเชียร์ดังเฮลั่นสนามไปหมดเลยนะคะ นายพรัญชัยอดิเทพวรพันธ์ค่ะ
เป็นนายสนามชนไก่ทุ่งสงแล้วก็เป็นโปรโมเตอร์จัดชนไก่นัดประวัติศาสตร์ครั้งนี้
เขาบอกว่าถือเป็นประวัติศาสตร์ของการชนไก่ในรอบสิบปีที่ผ่านมาเลยนะคะ
เพราะว่าในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสามเนี่ยเขามีไก่มีการชนไก่เดือยเนี่ย
เดิมพันเนี่ยสูงอยู่ที่ หกจุดหก ล้านบาท คู่เอกครั้งนี้เนี่ยเป็นไก่เทพพิไทยเทพพิชัยยุ
ตัวสีดำประวัติการชนเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดา
ชนะรวดมาแล้วสามครั้งค่ะส่วนไก่มีทรัพย์ตัวสีขาวๆเนี่ย
ชนครั้งแรกถือว่าเป็นการสร้างความตื่นตัวในวงการชนไก่
แล้วก็มองว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในท้องถิ่นด้วยนะคะ
ทีนี้จะไปดูย้อนพาไปดูกันหน่อย
เมื่อสักครู่นี้เงินเดิมพันแปดจุดแปดล้านบาทเราถือว่าโอ้โหแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เดิมพันเนี่ยถ้าย้อนไปดูจากสถิติที่เว็บไซต์
ที่แพงที่สุดในประเทศไทยเนี่ยคุณผู้ชมพาย้อนกลับไป
เพราะว่าอันดับหนึ่งมีเงินเดิมพันเนี่ยคุณผู้ชมมากถึงสามสิบสามจุดเจ็ดล้านบาทเลยนะฮะ

ไก่ชนตัวนี้เขาชื่อว่าเจ้าหยกคีรีค่ะเขาเป็นแชมป์จากการแข่งขันไก่ชนคู่ประวัติศาสตร์
ให้แฟนไก่ชนชมกันทั่วประเทศด้วย แล้วก็รองลงมาอันดับที่สองเนี่ย
ก็คือเจ้าหางโฉงสถิติค่าตัวเขาไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคุณ ค่ะ
หกจุดสี่ ล้านบาท โอ้ เนี่ยค่ะ โอ้โห ตายแล้ว แพงกว่าพวกเรากี่เท่าเนี่ย
นั่นน่ะสิ ค่าตัวเขาแพงมากเลยนะคะจากสนามดีๆอนันตชัยตอนนั้นเขา
แข่งกันเมื่อวันที่สามมีนาคมปีหกสอง อันดับต่อมาก็มีการจัดอ่า
ค่าตัวเดิมพันเหมือนกันนะคะเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาหมดเลยนะคะ
รองลงมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเจ้ามณีแดงเนี่ยแชมป์ ยี่สิบสอง ล้านบาทนะคะ
เจ้าเทาแสนตอเนี่ยแชมป์ สิบเจ็ดจุดแปด ล้านบาท
หรือว่าเจ้าพลายแสนงามอันนี้เป็นแชมป์ที่ สิบห้าจุดแปดสี่ ล้านบาท
ราคาเดิมพันก็ไล่เลี่ยงกันลงมาค่ะจนถึงอันดับที่สิบ
อันดับสุดท้ายที่เขาจัดเอาไว้นะคะก็คือเจ้าปิ่นคีรี
ครองแชมป์อยู่ที่สิบเอ็ดล้านบาทโอ้โห เป็นไงคะคุณ
พูดแล้วไม่กล้ามองหน้าไก่เลยอะ เออค่าตัวเขาแบบ
ก็แพงอะเราทำอีกกี่ปีถึงจะได้ อย่าค่ะอย่า